จับได้แล้วเรารายงานข่าวไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะคะ
สาวประเภทสองค่ะเข้าไปในห้างทองสมสุวรรณนะคะ
ตอนแรกเข้าไปก่อเหตุสาขาแรกแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
เข้าไปสาขาที่สองค่ะนี่ค่ะกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
จับภาพไว้ได้นะคะนี่นี่เสื้อชมพูค่ะ
ตอนแรกทำทีเข้าไปตีเนียนเป็นลูกค้า
ขอดูสร้อยคอทองคำลักษณะคือสร้อยคอทองคำก่อน
แล้วก็เป็นสร้อยข้อมือนะคะสร้อยข้อมือเอามาดูซิ
เลือกลายไหนสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะสองเส้นที่เขาหยิบไป
หลบหนีไปล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วนะคะ
รู้ไหมเหตุผลเพราะอะไรก็ไม่มีตังค์ใช้อะ ไม่มีตังค์ใช้
ชิงทองดื้อเลยนะคะเพราะทองสองเส้นเนี่ย
เอาไปขายแล้วด้วยได้เงินมาห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ
เอาไปผ่อนค่างวดรถค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะเป็นผลงานของตำรวจสพนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยองนะคะ
สามารถตามไปจับกลุ่มมาได้สำหรับสาวประเภทสองชิงทองรายนี้นะคะ
จับได้ที่หอพักซอยสิบสามตำบลนิคมพัฒนา
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
เสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุ
ส่วนสร้อยข้อมือสองเส้นเส้นละหนึ่งบาท
ขายไปแล้วค่ะได้เงินมาห้าหมื่นกว่าบาท
เอาไปใช้หนี้ค่างวดรถจนหมดแล้วนะคะ

จากการสอบถามสอบสวนผู้ต้องหา
อมรับสารภาพบอกว่าที่ทำลงไปก็ยอมรับแหละว่าทำจริง
ก็ไม่มีเงินใช้อะไม่มีเงินใช้
ค่างวดรถก็ไม่รู้จะทำยังไงเลย

แล้วยืนยันว่าที่ทำลงไปเนี่ยก่อเหตุคนเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจสพนิคมพัฒนาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือวิ่งราวทรัพย์ค่ะ